ไปดูเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมค่ะเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมาสดร้อนเลยค่ะ
อาคารถล่มนะคะทับคนงานได้รับบาดเจ็บขณะที่กำลังทำการรื้อถอนอยู่นะคะ
เมื่อช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมตำรวจสภรัตนาธิเบศได้รับแจ้งเหตุค่ะ
อาคารถล่มแล้วคนงานเนี่ยติดอยู่ข้างในนะคะก็ประสานอาสากู้ภัยนำอุปกรณ์ช่วยเหลือ
แล้วก็เข้าไปตรวจสอบนะคะอาคารที่ถล่มนี้เป็นอาคารแฝดสูงหกชั้นและแปดชั้นสระน้ำอยู่ตรงกลาง
ชื่อว่าอาคารวันพกาอยู่ริมถนนประชาชื่นนนทบุรีค่ะ
หลังจากได้มีการว่าจ้างห้างหุ้นส่วนจำกัดอินเตอร์โยธาเข้ารื้อถอนอาคาร
อาคารแรกเนี่ยลื้อถอนไปเรียบร้อยไม่มีปัญหา
แต่อาคารที่สองเนี่ยแหละค่ะคนงานกำลังขับรถแบ็คโฮชื่อว่านายวิชัยนะคะ
กำลังใช้รถแบ็คโฮลตักชิ้นส่วนของปูนลำเลียงออกมาจู่
มันก็ถล่มลงมาแล้วก็ทับนายวิชัยนะคะ

เพื่อนคนงานก็พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือตอนเกิดเหตุ
แต่ว่าพอกู้ภัยมาถึงเนี่ยค่ะนี่เป็นภาพตอนที่ถล่ม

เนี่ยค่ะแล้วเขาก็เนี่ยรถแบ็คโฮเห็นไหมคะอยู่ใกล้เลย ครับ
ตอนที่กู้ภัยเดินทางมาถึงก็ต้องเอาเครื่องมืออุปกรณ์เข้าไปช่วยเหลือนะคะ
ออกมาเพราะว่าติดอยู่ข้างใน
ก็สุดท้ายก็ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ

แบ็คโฮลตักชิ้นส่วนของปูนกำลังจะลำเลียงออกมา
แล้วมันก็ถล่มลงมา